ตามข่าวสารของวงการแบตมินตันกันบ้างกับเรื่องราวของน้องหมิวพรปวีช่อชูวงครับ
เรื่องนี้ครับหลังจากที่รัฐบาลมีการผ่อนปลนระยะที่สามก็ทำให้พรปวีช่อชูวงนักแบดมินตันหญิงเดี่ยว
ซึ่งหมิวก็บอกว่าหวังจะเรียกความมั่นใจกลับมาโดยเร็วที่สุด
เพราะว่าก่อนอันนี้ทำผลงานได้ดีเพื่อเป้าหมายในการคว้าตัวไปโอลิมปิก
แต่ต้องแย่งกับทางน้องครีมบุษดันอึ้งบำรุงพันธ์ที่มีคะแนนนำอยู่ในอันดับสิบสองของโลก
ซึ่งเธอก็ไม่อยากให้มองว่าเป็นคู่แข่งกันแต่มองว่านะครับต่างฝ่ายต่างทำเพื่อประเทศชาติ
ส่วนกระแสข่าวก่อนหน้านี้ครับที่บริษัทเอเจนซี่สิงคโปร์เข้ามาสนับสนุนเพียงแค่ตัวแทนนะครับ
ในการหาสปอนเซอร์เท่านั้นนะครับเรื่องนี้เธอชี้แจงแล้วก็ยังไม่สามารถหาผู้สนับสนุนในไทยได้
เพราะว่าติดสัญญากับทางสมาคมกีฬาแบตมินตันทำให้ต้องใช้งบประมาณส่วนตัวทุกอย่างครับ ตอนนี้ก็คือยัง
ไม่ได้สปอนเซอร์อะไรเลยเขาแค่มาเป็นตัวกลางในการช่วยแล้วก็ เอ่อถ้าใคร สนใจที่จะเป็นสปอนเซอร์ก็สามารถติดต่อได้ค่ะที่หนักๆก็คือการออกแข่งการแบบว่า เอ่อตั๋วเครื่องบินค่าที่พักแล้วก็แบบทีมงานที่จะต้องแบบบินตามไปด้วยว่าแบบนักกายภาพอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็สำคัญเหมือนกันเพราะว่าหลังๆเนี้ยก็จะมีแบบว่าแมตช์แข่งเยอะ
ก็คือเราก็ต้องใช้เงินส่วนนี้จำนวนมากเหมือนกันค่ะ
ขณะที่โค้ชของทางน้องหมิวก็คือพักควัฒน์วิลัยลักษณ์นะครับอดีตนักแบตทีมชาติไทย
เตรียมที่จะส่งแข่งขันรายการแรกเดือนกันยายนที่ไต้หวันตอนนี้

มองว่าโอกาสไปโอลิมปิกของหมิวอยู่ที่ห้าสิบ